กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ กับผมนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
สสบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่ ผมขออภิปรายไม่ไว้วางใจ
ท่านนายกรัฐมนตรี เป็นกรณีพิเศษตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ
ผมขอให้สไลด์แผ่นแรกขึ้นมา เชิญเลยครับ
ผมอยากจะกราบเรียนว่านะฮะข้อมูลที่นำเสนอทั้งหมดเนี่ย
ไม่ว่านะฮะ จะเป็นเรื่องใดๆก็ตามผมพยายามรวบยอดในรอบแปดปี
ที่ท่านนายกรัฐมนตรี ดำรง กำลังจะครบแปดปีนะฮะ
ดำรงตำแหน่งอยู่แล้วก็ขอขอบคุณทุกสื่อนะฮะ
ไม่ว่าออนไลน์หรือออฟไลน์นะฮะ ในการที่จะนำข้อมูลของท่านมาเผยแพร่

อันนี้ไม่ใช่ชื่อหนังนะครับแปดปีก็เกินพอฮะ
ผมว่าทุกคนในสภารู้ดีฮะ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ถ้านับอายุความต่อเนื่องนะฮะ ก็จะครบแปดปีฮะ
เพราะฉะนั้นถามว่าคนไทยมีความสุขหรือเปล่านะฮะ
อันนี้ก็ต้องว่ากันไป ต่อไปครับสไลด์ต่อไปครับ
เศรษฐกิจไทยต้องย้ำว่าตกต่ำมาโดยลำดับนะครับ
ตกต่ำยังไงไปดูสไลด์ต่อไปครับ ตรงนี้ผมพยายามทำภาพให้ง่ายที่สุดนะฮะ
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการปฏิวัตินะ
เป็นรัฐบาลคสชฮะแล้วต่อมามีรัฐธรรมนูญปีหกสิบเลือกตั้งเดือนมีนาคมสองห้าหกสองฮะ
แล้วก็แถมให้ท่านอีกนิดหนึ่งนะรัฐบาลยุคโควิดตั้งแต่หกสาม หกสี่
แล้วก็กำลังเป็นปีปัจจุบันฮะ
ถามว่าลูกศรแดงจะสื่ออะไรนะฮะ
เจริญลงตามลำดับครับ

ผมย้ำนะฮะวันนี้ผมมีเวลาน้อยผมอาจจะพูดไม่ได้เยอะนักนะฮะ
วิสัยทัศน์และภาวะผู้นำเนี่ย
จะพาให้คนหกสิบกว่าล้านไปในทิศทางใด
วิสัยทัศน์คือการคิดไปยังอนาคตเตรียมแก้ปัญหา

ภาวะผู้นำคือการกล้าตัดสินใจ
มันก็อีกแหละครับตัดสินใจแล้วถูกหรือผิด
ช้าหรือเร็วนะครับ

ผมเอา ผมบอกแล้วนะครับว่าผมเอาภาพจากสื่อต่างๆเนี่ย
มานำเสนอเพื่อจะบอกว่า
อันนี้ไปเกี่ยวกับ ภาวะผู้นำและวิสัยทัศน์นะท่านดูนะครับ
คนมีหนี้สินเยอะฮะหม้อก๋วยเตี๋ยวครกฮะ
นายกบอกว่าเพิ่มโรงรับจำนำแค่นี้

แทนที่จะปลูกข้าวเอาไปเลี้ยงปลาแทน

เขามาประท้วงหลายรอบแล้วนะครับ
ปรากฏว่า ท่านเหมือนรถบรรทุกที่มากดดัน
และท่านบอกเดี๋ยวจะใช้รถทหารมาขนสินค้าแทน
ผมก็ลุ้นเอาใจช่วยท่านว่าจะเป็นจริงหรือเปล่า

ไอ้นี่ผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่าจะ
ไอเดียบันเจิดขนาดนี้สั่งให้ทหารปลูกผักชี

เลี้ยงไก่แก้จนบ้านเราสองตัว
ถ้าเขาเลี้ยงสามตัวมันจะเกิดอะไรขึ้นคงรวยนะครับ

เราใช้เงินสองสามร้อยบาทในการเดินทางขึ้นทางด่วน
ท่านก็บอกจะไม่ยากอะไรคนรวยก็วิ่งข้างบนนะ

ไอ้นี่เป็นเพียงบางตัวอย่างนะของวิสัยทัศน์
แล้วก็การเป็นนายกรัฐมนตรีของท่าน
การบริหารงานเนี่ยที่ไร้ประสิทธิภาพ

เอ่อตั้งแต่เช้ามานะฮะ
ผมได้ยินหลายท่านลุกขึ้นมาอภิปราย
ผมชื่นชมฮะให้ข้อมูลละเอียดลึกซึ้งนะฮะ
แต่ผมจะขอแตะเพียงผิวๆผมย้ำว่าผมมีเวลาน้อยฮะ
ตอนนี้หนี้ครัวเรือนไทยฮะ พุ่งกว่าสิบห้าล้านล้านฮะ
เมื่อไปเทียบกับรายได้ของประเทศ
หนี้ครัวเรือนไทยนะผมย้ำนะ
แต่ละครัวเรือนเนี่ยทุกคนมีหนี้กระจายหมด

ประกาศกระทรวงการคลังเพิ่งออกมาฮะ
ปิดปีงบประมาณที่ผ่านมานี้ เก้าจุดสาม ล้านล้านบาท
อันนี้คืออะไรฮะไปดูแผ่นต่อไปครับ
ท่านทุบนั่นแปลว่าทำลายทุกสถิติ
ของหนี้สาธารณะของประเทศไทยฮะ

ตลอดชาตินี้หรือเปล่านะฮะหรือไปถึงชาติหน้า

บัตรคนชน ถ้าความจำทุกคนไม่เลอะเลือนนะฮะ
ล้านคนฮะตอนแรกลงทะเบียนแล้วท่านบอกมันจะหายไปฮะ
แต่ปรากฏวันนี้ ยี่สิบ ล้านคนแล้วมันกลับทวีขึ้น

ไปดูแผ่นต่อไปครับเดี๋ยวนิดนะฮะขอ
ผมเน้นสีแดงข้างบนผมอยากอ่านนะ
ถ้ารัฐบาลยังแจกเงินโดยไม่พัฒนาคนนะ
คนทั้งประเทศก็ต้องแบกรับภาระหนี้
ท่านจำแอปเป๋าตังค์ได้ไหมฮะท่าน
การจำการแจกเงินที่รั่วไหลได้ไหม
ท่านจำชาวนาที่ตายไปแล้วแต่มีชื่อมาเบิกเงินได้ไหมครับ
นี่แหละครับแผ่นต่อไปครับ
สภาหอการค้าไทยเตือนบอกว่า น้ำมันเนี่ยจะพุ่งถึงปีหน้า
อันนี้หมายถึงปีนี้นะฮะ
และของก็จะแพงขึ้นต้องทำใจครับ
น้ำมันเคยราคาตกลงไปถึงนะฮะสามสิบ

วันนี้อาจจะประมาณเก้าสิบกว่าถึงร้อย

รัฐบาลนี้คืนความสุขให้คนไทยหรือเปล่าฮะ

นี่คือของขวัญปีใหม่ฮะมกราคมหก

เดือนเดียวน้ำมันขึ้นแทบจะนับไม่ทันนะเจ็ด

กุมภาพันธ์มีของขวัญให้อีก
ทั้งตรุษจีนทั้งวาเลนไทน์

ท่านเคยถามตัวเองหรือเปล่าว่าเติมน้ำมัน

วันที่ห้าวันที่แปดวันที่สิบเอ็ดสิบสี่ยี่สิบยี่ห้ายี่

ตรงนี้สิครับเป็นประเด็นที่คนวิเคราะห์วิจารณ์กันทั้งวันครับ
กองทุนน้ำมันเกิดวิกฤตติดลบ หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้าน
ถ้าถามผมนะฮะผมสงสัยฮะ

หมายถึงน้ำมันดิบนะฮะ
เราซื้อเข้ามาเนี่ยแต่ปรากฏเราไม่ได้เติมน้ำมันถูกเท่าที่มันต่ำลงไป สามสี่ เท่า
เราก็นึกว่าเออท่านคงเอาเงินเข้าไปเก็บอยู่ในกองทุนน้ำมันไหม
ที่ไหนได้ความจริงเปิดเผยมาว่า
เกิดภาวะวิกฤตตอนนี้กองทุนน้ำมันติดลบ หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านฮะ นะฮะ
เอาแล้วจะไปหาเงินที่ไหนมาล่ะท่านไปดูข่าวต่อไปฮะ
อยู่นะฮะจะมีการอภิปรายผมเดาใจได้ฮะ
ทั้งรัฐมนตรีแรงงานทั้งคอรมอก็คงใจไม่สบายใจ
ก็ต้องรีบตัดสินใจออกข่าวนี้มาฮะ
ลดจัดเก็บภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันดีเซล สามบาทต่อลิตรสามเดือน
ถ้าคนอ่านเผินนะ ลิตรละสามบาทดีเซลลดลงแน่นอนนะ
แต่ไม่ใช่นะครับขอโทษเขาเอาเงินไปทำอะไร
ท่านไปดูแผ่นต่อไปฮะ คุ้นหน้าไหมฮะคนนี้
โปรดทราบฮะ ลดภาษีน้ำมันสามบาทต่อลิตร
ไม่ได้ทำให้ราคาลดลงสามบาทต่อลิตรนะ
อย่าว่าแต่คนอื่นเลยผมอ่านแล้วยังงงเลยว่า
พูดอะไรหนึ่งพูดไม่รู้ภาษาคนเหรอ
หรือสองพูดให้คนสับสนเหรอฮะทำไมฮะ
แล้วเงินเอาไปทำอะไรฮะหรือเอาเงินไปโปะกองทุนน้ำมัน
ไปดูแผ่นต่อไปครับ ผมย้ำนะฮะ
จริงผมอยากขยี้ทุกประเด็นฮะ ย้ำอีกทีนะฮะ
ขยี้ทุกประเด็นแต่ผมไม่มีเวลาผมจะบอกว่า
ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม อย่าลืมกำพืชตัวเองฮะ

อันนี้ข่าวของปีก่อนก็จริงนะราคาข้าวดิ่ง
ท่านจำได้มีสอสอท่านพิเชษเชื้อเมืองผ่าน
เอาข้าวเปลือกมาโปรยฮะข้าวเปลือกราคากิโลกรัมละห้าบาท
มาม่าซองละหกบาท เรากำลัง
เผชิญว่าภาวะวิกฤตไปดูแผ่นต่อไปฮะ อันนี้เมื่อสองสามวันที่แล้ว
ชาวนาออกมาเต็มไปหมดเลยฮะเขาเป็นหนี้เป็นสินฮะ
ปุ๋ยขึ้นไม่รู้กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะแล้วเขาจะทำนาแล้วมันเหลือห้าหกบาท
จะทำไงฮะไปดูแผ่นต่อไปฮะ แผ่นนี้จริงจริงนะครับ
ผมบอกเลยผมไม่อยากเขียนแต่จำเป็นต้องต้องออกมาครับ
พูดว่านะ เดี๋ยวนะจะมีคนออกมาพูด
ผมไม่รู้ใครจะมาบอกนะโอ๊ยพูดไปเรื่อยเปื่อย
คุณทำได้เปล่าถ้าคุณขึ้นมาทำท่านดูราคานี้ดีดีนะฮะ
ตอนผมเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะฮะผมกำหนดว่าราคาข้าวเปลือก
ราคาข้าวเปลือกเจ้าแนะนำอยู่ที่ หมื่นสี่ถึงหมื่นหกพัน ราคาขายจริงในท้องตลาดโดยไม่ต้องรับจำนำนะ
เกินกว่าหมื่นสี่แล้วผมย้ำด้วยทะลุหมื่นหกฮะไม่มีการตัดค่าความชื้นสามสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องถือใบประทวนได้เงินสดทันที ผมอยากให้คนไทยเลือกเอากันแล้วกันนะ
อยากได้รัฐบาลปัจจุบันหรือรัฐบาลหน้า ผมย้ำนะก่อนเปลี่ยนสไลด์แผ่นนี้
ถ้าผมไม่เคยทำแล้วทำไม่ได้ ผมจะไม่ออกมาพูด กันต่อไปครับ
ไอ้นี่นะฮะต้องการจะเน้นว่าอะไรฮะราคาลำไยร่วงสุดในรอบสามสิบปีฮะ
ตอนนั้นเหลือกิโลสามบาทมั้งครับเน่าคาต้นแผ่นต่อไปครับ
เรื่องนี้นะฮะ ผมขออุทิศและไว้อะไรให้กับ
การประมงไทยที่เจ๊งแบบหายนะวายป่วงฮะ เรือตั้งกี่หมื่นลำฮะ
เขาขายฮะ ท่านว่าเจ๊งเพราะอะไรฮะ การประมงนี่คือหัวใจของภาคใต้นะฮะ
เมื่อเช้ามีสสบางท่านเอาตัวเลขขึ้นมาให้ดูฮะ ปรากฏว่าภาคใต้ตอนนี้
จากเคยมีรายได้ต่อหัวดีที่สุดตอนนี้จนที่สุดเพราะประมงคือชีวิตของเขาครับ
ท่านไปดูสไลด์แผ่นต่อไปครับ อันนี้เป็นข่าวสักสามปีสี่ปีมาแล้ว
ซึ่งแน่นอนเมื่อกี้เราก็บอกแล้วไงเจริญลงตามลำดับคือ
ท่านประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ประมงเจ๊งทั้งประเทศ
ตอนนั้นแทบนะฮะแต่ตอนนี้ตัดคำว่าแทบเลยสามปีเจ๊งหมดแล้วฮะ

การบริหารงานเศรษฐกิจที่ล้มเหลว
ใครเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ช่วยนึกทีสิครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นเองนะครับหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ

การบริหารงานโควิดก็ล้มเหลวฮะ ล้มเหลวอะไรฮะ
อุปกรณ์การแพทย์หายไปไหนก็อภิปรายกันเมื่อเช้า
ฮะเอาแล้วตกลงวัคซีนซื้อถูกหรือเปล่าซื้อผิดหรือเปล่า
เอาควรได้ฉีดอันไหนฮะฉีดแล้วฉีดอีก
ประเทศไทยสร้างนวัตกรรมฮะฉีดบูสเข็มเข็มสามเข็มสี่
แล้วท่านเห็นชีวิตคนไทยเป็นอะไรครับ
บริหารงานโควิดเนี่ยผมยืนยันนะว่าล้มเหลวฮะ
พอล้มเหลวปุ๊บนะท่านก็ไปยุ่งกับธุรกิจอื่น
เอาตรงนี้ปิดโน่นปิดนี่ปิดโน่นปิดนี่ล้อ
ดาวอะไรของท่านก็ไม่รู้ผลสุดท้ายเป็นไงฮะ
เถียงทั้งประเทศฮะ ไปดูแผ่นต่อไปครับ
อยากจะบอกว่า เราได้ยินบ่อยฮะ
ความเหลื่อมล้ำ ผมย้ำนะว่าคำนี้จริงๆเป็น
ศัพท์ทางวิชาการ คนก็ฟังหลวมๆก็คือ
มันไปโยงกับประโยคข้างล่างฮะเอื้อประโยชน์นายทุนฮะ
ท่านว่าเหลื่อมล้ำคืออะไรฮะ เอาคนหนึ่งรวยสุดกูฮะ
คนหนึ่งจนไม่มีจะกิน มันจึงเกิดความเหลื่อมล้ำ
แต่มีคนพูดนะผมอยากจะบอกว่า
ในที่สุดมันต้องมีคนทำให้เห็น ไปดูแผ่นต่อไปครับ
ตรงนี้นะครับ มีคนพูดมาหลายคนแล้ว
ผมเอาตัวต้นฉบับหรือ original มาให้ดูว่าปปชออกเอกสารนี้ออกมา
ปี สองศูนย์สองหนึ่ง ซึ่งผ่านพ้นมาเดือนกว่าเนี่ยเราหล่นไปอยู่ที่ อีกหกอันดับจากเดิมนะ
ผมจำได้ผมยืนอภิปรายอยู่แถวเนี้ยตอนนั้นอันดับร้อยหนึ่งฮะ
นี่ลงไปร้อยสิบ ร้อยสิบประเทศนี่เราพูดตรงนะฮะ
อันดับเนี่ย เขาดีกว่าเราร้อยเก้าอันดับนะครับ
เราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนฮะใครอยากมาค้าขายกับเราฮะ
เรามีปัญหาไปหมดทุกอย่างฮะ ไปดูแผ่นต่อไปครับ
ผมอยากจะทิ้งอะไรเป็นบางประเด็นฝากไว้ให้นะครับ
ผมเรียนว่าคนไทยทั้งประเทศต้องได้รับโอกาสชีวิตที่เท่าเทียมกัน
ไม่ใช่รวยอยู่สิบตระกูลยี่สิบตระกูลนะ
วันนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เจ๊งหมดฮะเจ๊งมากเจ๊งน้อยฮะ
คดีอาชญากรรมฆาตกรรมคดีอะไรเต็มไปหมดครับสลดนะฮะ
ดูทีวีแล้วปวดหัวฮะท่านไปดูนะ
คนไทยทั้งประเทศต้องได้รับโอกาสโดยเท่าเทียมกัน
ไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งฮะแผ่นต่อไปครับ

ผมทำเวลาได้ดีพอสมควรผมย้ำนะครับ
จริงๆเนี่ย ผมเตรียมสไลด์มากกว่านี้สองเท่าตัว
พอผมรู้ว่าผมได้เวลาเท่านี้ผมจึงได้ตัดทอนมันออก
ผมต้องกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รอฟังผมอยู่นะฮะ
ท่านอาจจะบอกเอ๊ะมันพูดรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยหรือไม่รู้เรื่องฮะ
ผมย้ำนะครับ มันไม่มีเวลาขยี้พอที่จะอธิบายยาวๆ
แต่ผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนสอสอทุกคนที่อภิปรายมาตั้งแต่เช้าฮะ
แล้วก็จะอภิปรายต่อในบ่ายวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะฮะ
มันจะทำให้ พวกเราเอามาปฏิติประต่อเนี่ยเป็นภาพใหญ่ว่า
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าแปดปีก็เกินพอ
หลายคนบอกให้ลาออกนะฮะ นะฮะ
ถ้านับอายุความต่อเนื่อง ความจริงผมอยากให้ขึ้นสไลด์แผ่นนั้นนะฮะ
อีกทีหนึ่งว่า นายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ท่านอยู่มาสามช่วงของระยะเวลาสไลด์ประมาณแผ่นที่สองหรืออะไร
ถ้าย้อนได้นะย้อนให้ดูหน่อยครับ
ผมจะได้มีเวลาพูดอะไรอีกนิดหน่อยครับ
เนี่ยฮะ ท่านสังเกตดีๆนะด้วยความที่ผมจะรีบเนี่ยแหละ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่พฤษภาคมปีห้าเจ็ด
แล้วท่านดูนะรัฐบาลคอสช รัฐบาลโดยรัฐธรรมนูญหกศูนย์
รัฐบาลยุคโควิด และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ประโยคที่ใครพูดเมื่อกี้เนี่ยได้ยินอยู่บอกว่า
อย่าไปโทษโควิดอย่างเดียวฮะ
การได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจมันไม่เหมือนกันครับ
มันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการและฝีมือการรับสถานการณ์ของรัฐบาลนะ
คราวนี้ กลับไปเรื่อง สไลด์แผ่นสุดท้ายในเรื่องเราตกอันดับมาหนึ่งร้อยสิบแล้วนะฮะ
ผมมีอะไรที่ขออนุญาตนะฮะขอใช้เวลาที่ผมมีเหลืออยู่เพียงไม่กี่นาทีเนี่ย
อนุญาตพูดดังต่อไปนี้นะครับ
วันนี้เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจฮะ
ผมเจาะจงที่จะเน้นไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะ
ผมถามคนไทยทั้งประเทศว่าจะแปดปีอยู่เรามารอดแล้ว
เรามีความสุขหรือเรามีความทุกข์
แล้วเราได้รับความสุขนั้นมาหรือเปล่า
เคยต่ำลงไป น้ำมันดูไบต่ำลงไปสิบเหรียญต่อบาร์เรล
น้ำมันเวสเท็กซัสอยู่ที่สามสิบเหรียญต่อบาร์เรล
เราถามจริงทหารด้วยจำนวนกี่ส่วน
เราเผลอลิตรเหลือน้ำมันสามบาทสี่บาท
ท่านเอาเงินไปไว้ไหนฮะปตทกำไรเยอะแยะขนาดนั้นฮะ
คราวนี้ ผมจะพูดในสิ่งที่เหลือเวลาอีกนาทีกว่าสองนาทีนะฮะ
ผมเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคเศรษฐกิจใหม่
ตอนช่วงหาเสียงผมมีเวลาหาเสียงได้ดีเบตไม่กี่ครั้งนะฮะ
ก่อนจะประกาศจุดยืนผมได้ถามทุกคนกรรมการบริหารพรรคแล้วนะฮะ
ว่า เราจะอยู่ตรงไหนฮะทุกคนบอกว่า
เราจะไม่ร่วมเป็นรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ผมก็ถามเขาอีกว่าถ้าให้ผมเป็นคนพูดเนี่ยผมจะไม่กลับไปกลับมานะ
เพราะผมถือว่าการกลับไปกลับมาคือการตระบัดสัตว์

ต่อมา ในห้องแถลงข่าวของสภาเนี่ย วันหนึ่งก็มีข่าวลือ
ผมก็ไปยืนแถลงข่าว ถ้าคนไปย้อนดูผู้สื่อข่าวบันทึกเทปนี้อยู่นะสีหน้าผมไม่ดีฮะ
มีใครมาดีลผลประโยชน์ท่านหรือเปล่า
อันนี้เกี่ยวกับ รัฐบาลและสิ่งตอนท้ายเนี่ยคือไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้ฮะ
ท่านยังรักษาจุดยืนไหม คำมั่นสัญญาที่ให้ประชาชน
ทุกคนตอบว่าใช่
ผมเรียงมาทีละคนแล้วผมบอกว่า
สิ่งที่พูดวันนี้เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
แล้วผมผลออกมาเป็นยังไงฮะ
ผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนไทยทั้งประเทศนะคงรู้ดีฮะ
ไม่งั้นผมไม่มายืนอยู่คนเดียวโดดเด่อยู่ตรงนี้
นะฮะ
สิ่งที่ผมจะบอกก็บังเอิญรัฐมนูลไง
เปิดโอกาสให้สสไม่ต้องทำตามมติพรรค

แต่ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะฮะ
ทำให้เกิดนวัตกรรมศัพท์ขึ้นมาสองคำฮะ
คำแรกคือคำว่างูเห่า
คำที่สองคือคำว่าลิงกินกล้วยฮะ

ถ้าผมจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่
ผมเพิ่งเข้าใจแสลงนี้ชัดเจนวันนี้ครับ
สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือ
ผมขออภิปรายและไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชาว่า
ท่านไปทำอะไรหรือให้ใครไปทำอะไร
ทำไมพวกเขาเหล่านั้นจึงเปลี่ยนจุดยืน

สัญญาที่ผมให้ไว้กับประชาชนผมไม่สามารถทรยศได้
ฮะ สองปีเศษ
ผมไม่มีความสุข กับการทำงาน
ท่านมิ่งขวัญไม่ต้องร้องนะครับ
ไม่ต้องเศร้าขนาดนั้นนะครับ

ถ้าท่านกล้าดีผมก็จะท้าพนันกับท่าน
ผมจะบอกเลยนะฮะ ผม
กราบขอบคุณท่านประธานสภา
ท่านรองประธานสภาทั้งสองท่านรวมทั้งท่านด้วยฮะครูแก้ว
ขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะฮะ

ผมเป็นสอสอบัญชีรายชื่อผมลาออก
ผมลาออกวันนี้นะฮะเขาก็เลื่อนระดับขึ้นมามีความสุข
เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่านะฮะ ผมขอยื่นใบลาออก
สักครู่หนึ่งผมจะเดินไปตรงนั้น นะฮะ
ผมยอมที่จะสละความเป็นสสเพื่อให้มันจบฮะ
เพราะผมได้ขอให้พักเศรษฐกิจใหม่ขับผมออกจากพรรค
ก็เห็นพักอื่นก็ขับออกกันเยอะแยะสนุกสนาน

แต่ผมจะฝากข้อความนี้นะฮะ

และหรือลูกน้องท่านไปทำอะไรเขาถึงเปลี่ยนจุดยืน

และสิ่งสุดท้ายที่จะฝากไปยังประชาชนไทยทุกท่านนะฮะ
ผมจะยังคงดำเนินกิจกรรมทางการเมืองนะครับ
ผมจะใช้องค์ความรู้
ความสามารถที่ผมมีอยู่
ทำงานให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน

ผมจะออกไปพิสูจน์ว่า
แม้ผมไม่ได้เป็นรัฐบาล
เหลื่อมล้ำจะถูกแก้ไขไหม

และผมก็จะไปเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งในสมัยต่อไปด้วยครับ

ก่อนผมจะเดินไปยื่นหนังสือท่านนะ

อยากติดต่อผมนะฮะ
เฟซบุ๊กชื่อมิ่งขวัญแสงสุวรรณฮะภาษาไทยฮะ
ขอโทษไม่มีชื่อพรรคนะฮะ

ขวัญ ไปคิดให้ละเอียดรอบคอบหน่อยดีไหม
ไม่เป็นไรผมคิดมาแล้วครับ

ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่าน
ขอบคุณเพื่อนสสทุกคนด้วยครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับคนมีคุณภาพอย่างท่าน มิ่งขวัญแสงสุวรรณ ได้ประกาศลาออกแล้วก็ยื่นหนังสือลาออกด้วย ก็ขอให้ท่านโชคดีแล้วกันนะครับ